แต่มันมีบางเรื่องที่อยากให้ข้อมูลเพิ่ม
เรื่องของการปิดประเทศ

แต่รัฐบาลก็บอกว่าคือเรายังไม่ถึงขั้นนั้น
ถ้ามันถึงขั้นนั้นจำเป็นต้องปิดประเทศจริง

ทีนี้ค่ะมีทางประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ไปหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
คือเรื่องของการท่องเที่ยวเหมือนเป็นเส้นเลือดเส้นเลือดใหญ่อะ

เขายังบอกเลยว่าถ้ามันจำเป็นก็ปิดเถอะ
ยอมยอมสูญเสียรายได้ถ้าจำเป็นจะปิดประเทศก็ปิดเลยนะ
เขายอมเลยใช่ไหมเขายอมเขาบอกว่าเขายอม
เนี่ยค่ะไปหารือนะคะแล้วก็ออกแถลงการยืนยันว่า
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยถือเป็นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจ
ประเมินกันแล้วนะคะถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป
ส่งผลไปถึงภาระหนี้สินของธุรกิจท่องเที่ยว
กู้ยืมมาจากระบบธนาคารไม่ต่ำกว่า หกแสนห้าหมื่น ล้านบาท
มันมากกว่ารายได้จากการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมาด้วยซ
ถูกแล้วก็จะมีหนี้เสียเพิ่มมากขึ้นมหาศาล
คาดการณ์ความเสียหายนะตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ
มันมากถึงหนึ่งล้านล้านบาท
แต่ในนามของตัวแทนผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งหมดในประเทศไทย
สนับสนุนให้รัฐบาลใช้ทุกมาตรการขั้นเด็ดขาด
เพื่อฟื้นความเชื่อมั่นภายในประเทศ
ถ้าจะต้องปิดประเทศยินดี
ถ้าต้องปิดยินดีสนับสนุนนี่ภาคการท่องเที่ยวนะบอกแบบนี้เลย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ระหว่างที่ไปให้กำลังใจและรับฟังความเห็นจากบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุข
ก็ยืนยันว่าได้ให้อำนาจกับผู้ว่าราชการและสาธารณสุขจังหวัด
อย่างเด็ดขาดไปแล้วว่าพื้นที่ไหนสุ่มเสี่ยง
ปิดได้นะในส่วนของแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะ
ถ้าผู้ว่าเห็นว่าสมควรปิดก็ปิดได้
เข้มงวดกับคนเข้าออกในประเทศด้วย
ต้องลดคนเดินทางเข้าประเทศให้มันน้อยที่สุด
จากนี้ไปใครเข้าประเทศไทยต้องมีใบรับรองแพทย์ทุกคนทุกประเทศด้วยนะคะ
สกัดกั้น การนำเชื้อเข้ามาในประเทศ
ถึงบอกว่าการเข้ามาจะต้องมีทั้งใบรับรองแพทย์
มีทั้งประกันสุข
นะทั้งหมดที่จะต้องมีทุกทุกคนที่เข้าในประเทศไทยต่อไปต้องมีต้องมีนี่เท่านั้น เดิมนี่เฉพาะสี่ประเทศบวกสองวันนี้ทุกประเทศที่เข้ามานะครับทั้งนี้เพื่ออันที่หนึ่งคือสกัดกั้นการเข้ามาให้ให้ให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อเราจะ control ตรงนี้ได้ ติดตามด้วยแอปพลิเคชันต่างๆก็มีในปัจจุบัน อ่า

ค่ะ ไม่ใช่แค่ประเทศเสี่ยงสี่ประเทศที่เราประกาศไว้ ทุกคนทุกประเทศที่จะเข้าเมืองไทยต้องมี

ซึ่งใบรับรองแพทย์นั้นต้องมีอายุอ่า
ไม่มากกว่าสามวันใช่ไหมไม่ใช่ว่าอาทิตย์
คุณไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้ ถูกต้องถูกต้องนี่นะคะนาย
เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับคือถ้าจำเป็น
ก็จะปิดนะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดนั้นจริงยืนยันว่าไม่ได้ใช้ความรู้สึกตัดสิน
แต่ต้องใช้วิชาการ ใช้ปัจจัยหลายอย่างมาร่วมการประกอบการพิจารณา
ว่าห่วงเวลานั้นจะต้องใช้มาตรการไหน
เหมือนกับการปิดสถานบริการในตอนนี้ค่ะก็พิจารณาแล้วเห็นว่ามันไม่ปลอดภัยจริง
ก็เลยสั่งปิดนะคะ แต่เชื่อผมนะครับเพราะว่า คณะทำงาน
ที่เขาทำงานกันอยู่เนี่ยเขามีข้อมูลมากกว่าเราคือเราเองเนี่ยก็ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร
ได้อ่านได้เห็นได้ยินได้ฟังมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ข้อมูลของแต่ละคน
แต่คณะทำงานด้านแก้ไขปัญหาโควิดสิบเก้าเนี่ยเขามีข้อมูลแบบหมดอะ
เยอะแยะไปหมดเขาคงจะพิจารณาตัดสินใจกันในสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ
แต่ทีนี้ในส่วนของตัวเรานอกจากความร่วมมือร่วมใจในการดูแลตัวเอง
ไม่ให้ไปแพร่เชื้อหรือว่าไปรับเชื้ออะไรเข้ามาก็แล้วแต่เนี่ย

ใช่สุขภาพกายสุขภาพใจควบคู่กันไปค่ะ
ท่านผู้ชมถ้าถ้านับทางใจเนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมันก็มีความกังวล
หรือว่าความไม่สะดวกความไม่สบาย

ใช้วิธีการเยียวยาจิตใจของท่านหรือว่าพึ่งพาทางใจของท่านทำยังไงบ้าง

แต่วันนี้เราไปเห็นที่นี่ครับท่านผู้ชมครับ

หน้ากากผ้าณปัดตลอด

หลวงพ่อท่านก็ใส่หน้ากากผ้าเห็นไหม

ที่วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมครับท่านผู้ชมครับ
หลวงพี่น้ำฝนหรือว่าพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์

หน้ากากผ้าเนี่ยใช้สำหรับคนที่ยังไม่ติดเชื้อไม่ได้ป่วยนะฮะ

ผ้าที่แบบสามารถที่จะ ระบายได้ดีนะฮะ

มีการลงพุทธคุณลงยันด้วยนะฮะ
ยันนี่เยอะเลยนะอ่ายันอ่า

ยันนะอดทนยันนะปัดตลอด
ยันหัวใจธาตุดินน้ำลมไฟ

ซักตากใช้ได้ตลอด

หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้
จะทำพิธีสวดมนต์ในอุโบสถของวัด

เพื่อให้เป็นที่พึ่งทางใจ
นอกจากที่พึ่งทางใจแล้ว

แล้วก็ยังช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่ตอนนี้

ร้านอาหารสถานบันเทิงก็ต้องหยุดงาน

ถามได้วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม

ใจที่พึ่งทางใจใช่ไหมนะครับ
เดี๋ยวยังไงถ้าเดี๋ยวทีมข่าวเราไปหาหลวงพี่น้ำฝนเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปถามรายละเอียดเพิ่มเติมให้ ค่ะ
ที่พระนครศรียุธยานะครับทุกผู้ชมครับ
อาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะฮะ

พระอาจารย์แป๊ะพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
เกจิอาจารย์ชื่อดังจากวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะฮะ

ก็ไปนะฮะพร้อมกับพระสงฆ์อีกเก้ารูป
สวดมนต์พรมน้ำมนต์ปัดเป่าโควิดสิบเก้า
ที่สาราบุญช่วยในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่อำเภอบางไซ
ชาวบ้านก็มากันเยอะนี่ฮะ

ไปดูที่พม่าหน่อยนะครับพม่ามีการแชร์คลิป
พระสงฆ์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์

โรยน้ำมนต์จากขวดนะฮะจากขวด
แล้วก็สวดมนต์ไปด้วยเพื่อไล่โควิดสิบเก้านะฮะที่พม่านะครับท่านผู้ชมครับ
แถวนี้เป็นบริเวณมะละแหม่งย่างกุ้ง
เราตรวจสอบไปแล้วไอเดียนี้เกิดจากการรวมตัวของนักธุรกิจในพม่า
ออกค่าใช้จ่ายเช่าเฮลิคอปเตอร์แบบเหมาลำจากเอกชน
แล้วนิมนต์พระเกจิอาจารย์ระดับประเทศของพม่าสามรูปขึ้นไป
โปรยน้ำมนต์เพื่อให้คุ้มครองชาวพม่าให้พ้นจากภัยของโรคโควิด ทำมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วเดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆ คือชาวพม่าเองเขาก็เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ค่ะ อ๋อ
แล้วเขาก็เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการคุ้มครอง